นาฬิกายี่สิบแปดนาทีคุณผู้ชมผมจะพาไปดูการสัมมนาของพรรคเพื่อไทยเขา
เป็นการคุยกันในพัก แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่าข้อความที่คุยกันในพักเนี่ย
จะไปสร้างความร้าวให้กับนะครับพรรคก้าวไกลที่จะเป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
เพราะว่าคุณอดิษรเพียงเกต พูดในพัก บอกว่าคิดกันให้ดีนะ
เรื่องตำแหน่งประธานสภาเนี่ยนะครับ เขาไม่อยากจะให้สามเณร กับพระบวชใหม่
มาเป็นประธานสภาครับโอ้โหคุณผู้ชมผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้เรื่องอีก
วันนี้พักเพื่อไทยจัดสัมมนาเสริมศักยภาพสสหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคน
เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำงานในสภาหลังจากกกตประกาศรับรองแล้ว
ไฮไลท์อยู่ที่ตรงการเปิดให้โอกาสสสได้เปิดใจและแสดงความคิดเห็น
ชั่วโมง โดยเฉพาะประเด็นที่ไม่พอใจกับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่มองว่าพักเพื่อไทยไปยกให้กับพักก้าวไกลเขานะ
โดยนายอดีศรเพียงเกตสสบัญชีรายชื่อได้แสดงความเห็นอย่างเผ็ดร้อน
บอกว่าไม่เห็นด้วยนะที่พักเพื่อไทยเนี่ยจะยอมก้าวไกลทุกอย่าง
มันมีศักดิ์ศรีนะเท่ากันนะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
เพราะเป็นอันดับหนึ่งแต่ไม่ได้หมายความว่าการได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนะครับ
จะหาวเอาดาวเอาเดือนเกินพลังทางการเมืองที่ตัวเองมี มาเอาตำแหน่งประธานสภาไปด้วย
ร้อนแรงไหมล่ะครับคุณผู้ชมฮะ นะครับมันง่ายเกินไปที่ไม่เห็นเพื่อนฝูงอยู่ในสายตา
คุณอดิศรยังไม่จบนะเพราะยังพูดไม่จบ ยืนยันว่าถึงอย่างไรก็ไม่สามารถให้ตำแหน่งประธานสภากับพรรคก้าวไกลได้
โอ้โหเขาเปรียบเปลยว่ายังไงลองไปฟังอดิศรเพียงเกตครับ
ขณะที่คุณ หมอ ชลน่าน ศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกระแส ข่าว ที่ระบุ ว่า ตีความว่าเป็นความไม่พอใจ เคืองข้อง แข้งใจหรือไม่ อันนี้
ฝั่งที่ได้คะแนนเสียงน้อย
จะเสนอชื่อนายสุชาติตันเจริญเข้าชิงตำแหน่งประธานสภา
การที่พักอื่นจะมาทำอะไรนั้นเป็นเอกสิทธิ์ครับ
เราห้ามพักอื่นในการนำเสนอไม่ได้เสนอชื่อไม่ได้
แต่การจัดการคนของเราต้องเป็นไปตามมติภักดิ์
ถ้ามีการเสนอชื่อนะครับตัวท่านเป็นประธานสภา
ท่านก็จะประกาศถอนตัวในสภาเลยครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้ามีการเสนอชื่อผม
ผมประกาศถอนตัวทางสภา

แล้วมติพรรคเรามาชัดเจนว่าเราเราจะต้องสนับสนุน
ตามหลักการที่เราได้แถลงไว้
ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งลุกขึ้นมาเสนอชื่อผมในแพทย์ช
แก้วแข่งประธานสภาเนี่ยผมก็จะลุกขึ้นบอกผมขอถอนตัว
โอ้โห อันนี้ในพักก็จะหักกัน
นอกพักก็จะล้าวหรือเปล่าไม่รู้
ส่วนท่านนี้ครับนายวันมุธมัธนอมธานะครับ

ท่านระบุว่าปกติพักที่ได้อันดับหนึ่ง

ก็จะได้รองประธานสภาคนที่หนึ่งและคนที่สองตามลำดับ
เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมาโดยตลอด
ส่วนกระแสข่าวที่อาจจะปล่อยฟรีโหวตนะครับ

ควรจะมีสัญญาณว่าจะลงให้ใคร
ถ้าปล่อยฟรีโหวตการจัดตั้งรัฐบาลอาจจะไม่ราบลื่น

ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยระบุว่า

เป็นเรื่องที่ สองพักเก้าไกลกับเพื่อไทยต้องคุย กันนะ ถามว่ามีเจตจำนงยังมี เจตจำนงนี้อยู่
เราฝากความหวังให้คุยกันให้จบ
เสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อประชาชนและประเทศชาติ
หากฝ่ายตรงข้ามเสนอรายชื่อเพื่อโหวตแข่ง
ฝ่ายประชาธิปไตยจบแน่นอนครับ

ก็ ยังรอความ ชัดเจน ในเรื่องนี้นะคะ ร่วม แปดพรรค
แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณพิธาก็ไม่สบายอยู่ด้วยนะคะ

ซึ่งหลังจากแจ้งผ่านไอจีส่วนตัวเมื่อวานนี้ไปดูอาการกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมเราก็ได้เช็คจากคนใกล้ชิดนะคะ
ซึ่งทราบว่าตอนนี้ก็อาการไม่หนักไม่รุนแรงนะคะ
มีไข้เล็กน้อยนะคะไอ
ซึ่งปกติคุณพิธาก็จะมีแพทย์ประจำตัว
แต่ว่าอาการโควิดในช่วงนี้ไม่รุนแรงเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ปรึกษาแพทย์ตลอดเวลานะคะ
ส่วนไปกักตัวที่ไหนก็ยังไม่แน่ชัดคาดว่าน่าจะกักตัวอยู่ที่บ้าน
เพราะบ้านก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลอยู่แล้วก็จะได้เดินทางสะดวกนะคะ
จะหายทันวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนซึ่งจะเป็นการประชุมร่วม
นัดประชุมร่วมของแปดหัวหน้าพักร่วมจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังไม่สามารถระบุได้เหมือนกันก็คงต้องติดตามอาการวันต่อวันนะคะ
ส่วนอีกคนนึงที่ติดโควิดเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
คุณแพทองทานชินวัฒน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย
วันนี้ก็บอกแถลงบอกติดเหมือนกันโพสต์ไอจีค่ะแจ้งว่าติดโควิด
บอกว่าเอ้าไม่ต้องตามกระแสก็ได้นะคะลูกยังเล็ก
แล้วก็แฮชแท็กบอกเกมซะงั้นคือเธอบอกเธอเจ็บคอตั้งแต่วันอาทิตย์
จิ้มทุกวันก็ไม่เจอเจอเช้านี้ก็งงเลยอะไรก็ได้ขอให้สองจิ๋ว
ก็คือลูกนะที่บ้านไม่ติดก็พอเนี่ยค่ะคุณแพทองทานก็ติดโควิดด้วยเหมือนกัน
แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะจริงแล้วจริงแล้วเย็นวันนี้จะต้องขึ้นบรรยาย
ในการสัมมนาของสสพักเพื่อไทยที่โรงแรมเอสซีพาร์ค
แต่ก็ต้องงดภารกิจค่ะเพราะว่าตรวจพบโควิดซะก่อน
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นก็แคนดิเดตของทั้งเพื่อไทย
และทั้งก้าวไกลตอนนี้ก็ต้องพักผ่อนกันก่อนนะคะ
ไงฮะอันนี้เป็นกลุ่มแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเหรอ
ใครที่ใกล้ชิดก็ต้องตรวจอาการเช็คอาการด้วยค่ะ
คุณผู้ชมก็ต้องระวังนะครับมันยังระบาดอยู่นะครับ